เรื่องของฝนที่ตกลงมาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

งานคณะก้าวหน้าค่ะที่อาคารไทย
ซัมมิตชั้นห้าไปบนชั้นห้า
ขณะที่อาจารย์ปิยบุตรเขากำลังแถลงข่าวกรณีการดำเนินคดีกระต่อผู้ชุมนุมกรณีขบวนเสด็จอยู่เนี่ยนะคะ
เนี่ยเข้าไปขณะกำลังแถลงเลยอะเออเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนประมาณ สิบห้านาฬิกาค่ะตำรวจสนมักกะสันเขาเดินทางไปที่อาคารไทยซัมมิตถนนเพชรบุรี
เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าเขากำลังแถลงข่าวพอดิบพอดีเลยค่ะ
ทีนี้แถลงข่าวไปได้สักประมาณสิบห้านาทีตำรวจขึ้นมาที่ห้องแถลงข่าว
ให้เหตุผลเพื่อมาดูแลความเรียบร้อยนะคะแต่ว่าทางคณะก้าวหน้าเขาล็อกประตูห้องแถลงข่าว
แล้วก็ขอหมายค้นตำรวจเนี่ยไม่มีค่ะก็จะต้องย้อนกลับไปที่สนมักกะสันอีกครั้ง
เพื่อไปเอาหมายค้นตัวจริงมาให้เพราะว่าที่มาเนี่ยตอนแรกมีเฉพาะในโทรศัพท์
มาให้ดูอันนี้เป็นหมายตัวจริงที่ออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
โดยทางตำรวจได้อาศัยอำนาจพรกฉุกเฉินขอตรวจค้นอาคารในการห้ามเสนอข่าว
จำหน่ายสื่อสิ่งพิมพ์ที่มีข้อความที่ทำให้ประชาชนหวาดกลัว
บิดเบือนพร้อมขอเข้าไปในห้องแถลงข่าว
นายปิยบุตรก็ลงจากเวทีเลยค่ะขณะกำลังแถลงเนี่ย
เดินไปหาตำรวจถามว่าอาศัยอำนาจตามกฎหมายข้ออะไร
ถึงได้บุกเข้ามาในตึกนี้อยากให้ตำรวจอยู่ข้างประชาชน
ตำรวจรู้ดีว่าตลอดชีวิตการทำงานต้องเจอกับความไม่ยุติธรรมอะไรมาบ้าง
เบื้องต้นตำรวจก็เผยนะคะว่าไม่พบการทำผิดกฎหมาย
ก็แค่มาดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่
แล้วก็ไม่ขอตอบอะไรที่อยู่เกินอำนาจของตัวเองค่ะ